ดูคลิปเรื่องนี้กันบ้างคลิปเรื่องนี้ถ้าใครเป็นคุณแม่
เห็นภาพแบบนี้แล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจเหมือนคุณขวัญบอกว่าไม่อยาก
จริงคือเห็นมาแล้วไงคุณผู้ชมเห็นเต็มแล้วคือแล้วแบบมันรับไม่ได้
เพราะว่าหลายคนเองก็รับไม่ได้แล้วพอมันเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์

ลมหนักเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นภาพของพ่อคนนึงคือเขย่าน้องเอ่อ
น้องอายุแค่ประมาณ ยี่สิบสี่ วัน ยังเล็กมากแล้วคอยังอ่อน
แต่คือเขย่าน้องอย่างแรง อะดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ ใช่ ค่ะ
ดึงดึงดึงดึงดึง
คือจริงจะเหมือนพ่อเอ็นดูหรือหมั่นเขี้ยวหรือว่ายังไง
แต่ก็คือจะมันทำอย่างนี้ไม่ได้ คือเอาจริงๆนะถ้าสมมุติจะเล่นนะหรือหมั่นเขี้ยว
แต่มันเล่นรุนแรงขนาดนี้ไม่ได้แล้วเขาเป็นเด็กอ่อน

ใช่ค่ะถูกต้องแล้วคอน้องยังอ่อนถ้าหากคอหักหรืออะไรขึ้นมา

มีพ่อเมื่อพร้อมเล่นรุนแรงไปไหมนะคะโค้ดด้วยคำพูดนี้เลย
คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ตกใจกันหมดนะคะ
จะได้ประสานเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือเด็กนะคะ
ในที่สุดได้ที่อยู่ของเด็กมาจริงอะค่ะ
นายกันถัดพงภัยบูลเวศเจ้าของเพจกันจอมพลังนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกด้วยว่า
ประสานกับตำรวจสพราศีสลายแล้วให้เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นก็ทราบว่าเด็กอายุแค่ยี่สิบสี่วัน
ตำรวจค่ะเลยต้องคุมตัวพ่อไปโรงพักนะคะ
คุณกันจอมพลังเนี่ยบอกด้วยว่าแม่ของเด็กเนี่ยเป็นชาวลาว
แล้วเบื้องต้นจะถูกส่งกลับลาวเพราะว่าคือ
แต่จะมีสังคมสงเคราะห์ฝั่งลาวมาดูแลต่อ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับคนเป็นพ่อเนี่ยในคลิปเนี่ยนะคะ
คือนายนัทพลบัวหุ่งอายุยี่สิบเก้าปี
วันนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังสพราศีสไลด์นะคะ
นายนัทพลยืนยันว่าเขารักลูกนะ
คือในคลิปเขาแค่หยอกเนี่ยอย่างที่ที่ฉันบอกคือ
เขามีเจตนาคือเขาอยากหยอกเล่นกับลูก
แล้วคนเป็นแม่นี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปโพสต์ลงโซเชียล
ไม่รู้เลยว่าผลที่ตามมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วลูกคนนี้เป็นคนที่สองแล้วนะ

แล้วเขาก็ต้องขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยค่ะ
ฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ หยอกเล่น หยอกเล่น ลูก ไม่ใช่ว่าลูก ร้องไห้แล้ว เราโมโหอย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ครับก่อนก่อนจะอาบน้ำ ก็ไม่ให้ทำทำอะไรผมไม่ทำหรอกครับ อืมอืมอืมจะทำร้ายลูกตี ลูก นี่เคยมีไหม ไม่ ไม่ ไม่ก็
บางทีให้คนคน ไม่ตีหรอกครับคนเล็กอะ เนี่ยค่ะตำรวจเขาแจ้งข้อหานะคะ
ข้อหาที่โดนคือเมาสุรา ประพฤติตัววุ่นวาย

ถ้าพบสารเสพติดจะแจ้งข้อหาเพิ่มอะค่ะ
สำหรับการเขย่าลูกอย่างรุนแรงนี้นะคะ
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต้องฟังไว้เลยเนี่ยนะ

โดยเฉพาะเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบ

เพราะว่ากล้ามเนื้อคอยังไม่แข็งแรงค่ะ
และที่สำคัญศีรษะทารกนั้นเมื่อเทียบกับลำตัว
คือภายในสมองของลูกมีเนื้อที่มาก
ส่วนที่ป้องกันอันตรายจากการถูกเขย่านั้นยังน้อย

เมื่อคอและศีรษะถูกแรงเหวี่ยงไปมาข้างหน้าข้างหลัง
จะทำให้เส้นเลือดบริเวณเยื่อหุ้มสมองฉีกขาด
เกิดเลือดออกในสมองลุกลามไปถึงขั้นเส้นเลือดในจอตาขาดอีกนะคะ
อันตรายจริงๆนะคะเล่นแบบนี้ไม่ได้เลยกับเด็กทารกเล็กๆนะคะ
จริงข้อมูลทางการแพทย์เขาก็บอกอยู่ตลอดนะคะ
เอาเป็นว่าระวังกันหน่อยนะคะไม่ใช่เรื่องที่ควรเอาอย่างนะ